แต่ที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของพิษงูนะ โอ้โหพิษงูมันก็ร้ายแรงทำให้คน ตายได้เหมือนกันนะครับ ค่ะ ใช่
เหตุเกิดที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับศพของนางเล็กชูซีรินะครับ
อายุเจ็ดสิบหกปีเนี่ยถูกนำมาวางไว้ภายในห้องโถงชั้นล่างในบ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับหนึ่ง ครับ
ในตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับสภาพศพเนี่ยใบหน้าเขียวคล้ำเลย
ตาทั้งสองข้างเนี่ยมีรอยเลือดไหลออกมาที่ข้อเท้า ด้านซ้ายมีบาดแผล
อันนี้สำคัญเลยชัดเจนเห็นว่าเป็นรอยเขี้ยวของสัตว์มีพิษ คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วนะครับ ใช่ค่ะ
ไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบนะครับ
นายอุดมชูสิริอายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นสามีของนางเล็กผู้ตาย เขาเล่าว่า บ้านหลังเนี้ยอาศัยอยู่กับนางเล็กแค่สองคน
ลูกแยกไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว ปกติเนี่ยภรรยาจะใช้ชีวิตอยู่ภายในห้องนอนชั้นสองเนื่องจากนางเล็กเป็นคนชอบเก็บตัว
แล้วก็ในห้องเนี่ยค่อนข้างรกนะครับคือสิ่งของวางระเกะระกะเต็มไปหมดละ
ก่อนเกิดเหตุช่วงสายเนี่ยลูกสาวนำแกงมาให้นำข้าวมาให้ เอาไว้หน้าบ้านนี่แหละ ค่ะ
ตั้งใจจะยกให้ภรรยาที่อยู่ชั้นสองได้รับประทานพบว่าห้องล็อกอยู่
ก็เลยเรียกแต่ว่าไม่มีเสียงตอบรับทำไงดีไปขอให้เพื่อนบ้านมาช่วยหน่อย
งัดประตูหน่อยมันมีอะไรแปลกแล้วล่ะเรียกตั้งนานทำไมไม่เปิด
พอเปิดได้ปุ๊บก็เห็นร่างของภรรยานอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้น
ตอนแรกคิดว่าหน้ามืดเป็นลม ช่วยกันหามลงมาจากชั้นสอง ค่ะ อ่า
แต่ว่าภรรยาเสียชีวิตแล้วครับเพราะว่าที่ข้อเท้าเนี่ย
พบว่ามีบาดแผลเป็นรอยเขี้ยวงูอยู่ด้วยนะครับ
คือบ้านยืนอ๋อคือห้องล็อกอะนะ นี่อะไรนะ
เนี่ยอุ่นไรอยู่เนี่ยครับ อันนั้นนอนความอยู่ปะนานเนี่ยแกนอนนอนความหน้าไปอยู่ปะนานเนี่ยอันนั่นเลยอะไรอันอยู่ เปิดปัดลมอยู่เลยนี่ ความดียักเลยนั่นเลย
สาว คุณผู้ชมเห็นไหมสภาพห้อง
ข้างรกนะ คือถ้าปล่อยไว้รกแบบเนี้ย ของเยอะนะ
มันไม่ได้มาแค่งูอย่างเดียวนะครับ หนูแมลงสาบหนูก็มาค่ะ
มันมาหมดแล้วครับแล้วคือที่ผมบอกว่าหนูมา
มันอันตรายตรงไหนงูมันมากินหนูไง เนี่ย ใช่
ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วนายอุดมตัวสามีเนี่ยเชื่อว่าเมียน่าจะถูกงูกัด
เพราะว่าในระแวกบ้านงูชุกชม
งูจงอางเยอะเคยเจอบ่อยครั้ง

เอาล่ะยังไงซะทางตำรวจก็จะส่งศพของนางเล็กไปชนะสูตรอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุการตายให้แน่ชัดต่อไปนะครับ
แต่ผมมาให้ดูข่าวนี้เพื่อฝากเตือนจริง
เพราะว่าเรื่องของงูเงี้ยเขี้ยวขอมันอันตราย
จัดระเบียบห้องให้ดีอย่าให้รกแบบนี้
พอมันไม่มีที่ซุกซ่อนมันก็ไม่มา